คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องร้อนที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลนะครับ

หลังจากที่ก่อนอันนี้ย้อนกลับไปมีทั้งกราบหน้าเสาทง
กราบบนเครื่องบินณขณะนี้กราบรถแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์ล่าสุดนี้เกิดขึ้นในช่วงเย็นที่ผ่านมาที่มีการแชร์คลิปกันนะครับ
แล้วก็มีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางครับ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่มีพิธีกรและก็นักแสดงหนุ่มคนหนึ่งทำร้ายคู่กรณี
เฉียวชนกับรถยนต์ของพิธีกรคนดังกล่าวขึ้น
ติดตามเรื่องนี้ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนครับ

ก็อย่าหนีวันหลังชนอย่าหนี เข้าใจไหม
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ก็คือภาพเหตุการณ์ขณะที่ชายหนุ่มซึ่งสวมเสื้อเชิดสีขาวกางเกงสีดำ
ภายหลังก็พบว่าคือพิธีกรและก็นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังนะครับ
น็อตอัครรัฐ อริยฤทธิวิกุลครับ
โดยเดินตรงเข้าไปกระชากคอเสื้อคู่กรณีพร้อมกับ
ด่าทอด้วยข้อความที่หยาบคายนะครับ
ยนต์ของตัวเองและพยายามจะหลบหนี
จากนั้นก็ชกหน้าหลายครั้ง
ทั้งยังให้คู่กรณีเนี่ยกราบที่รถด้วย
ทันทีที่เหตุการณ์ดังกล่าวเผยแพร่บนสังคมออนไลน์ครับ
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักถึงพฤติกรรมที่พิธีกรชื่อดัง
แสดงออกถึงความรุนแรงและเข้าข่ายผิดกฎหมาย
รวมถึงเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อว่าและตำหนิอย่างรุนแรง
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังประชาสัมพันธ์ของต้นสังกัด
น็อตอัครนัทเพื่อสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ได้รับคำชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีการเจรจายอมความกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่สถานีตำรวจนครบาลยานาวา โดยน็อตอัครรัตน์นั้นจะเปิดใจผ่านสื่อมวลชนอีกครั้ง
วันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ตึกแกรมมี่
ขณะที่ญาติของคู่กรณีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าในวันที่เกิดเหตุ
ไฟท้ายแตกบริเวณถนนย่านเจริญกรุงหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันบางรัก
จากนั้นน้องชายกลับรถเพื่อจะมาดูรถเก๋งของพิธีกรครับ
แต่กลับถูกต่อว่าว่าชนแล้วหนีและถูกทำร้ายร่างกาย
หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ไปเจรจากันที่สนยานาวา
แต่ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องค่าเสียหายนะครับ
เนื่องจากพิธีกรหนุ่มแจ้งว่าจำเป็นต้องรีบไปทำงาน
รวมทั้งได้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้
ในขณะนี้ครับยังไม่สามารถติดต่อพิธีกรหนุ่มได้
ส่วนอาการบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายนั้น
ก็พบว่าอาการบวมอักเสบบริเวณใบหน้านะครับ
รวมถึงผลเอ็กซาเรย์ของแพทย์แจ้งว่าจมูกหัก
เรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปเช่นเดียวกันครับ